พาคุณผู้ชมไปที่จังหวัดเลยกันต่อเลยนะคะ
ตอนนี้เขาเตรียมที่จะสืบสารประเพณีต้นก้อนค่ะ
ก็จะมีการเตรียมนำเครื่องอัฐบริหารไปถวายพระที่วัด

พาคุณผู้ชมไปติดตามบรรยากาศกับคุณพัชรวรินพัชรปภานันทร์
ชาวบ้านค่ะก็ยังคงสืบสานวัฒนธรรมประเพณีไทยโบราณโดยเฉพาะประเพณีตั้งต้นก้อนนะคะ
หลังจากเมื่อคืนนี้ค่ะมีประเพณีแห่ต้นดอกไม้ที่ยิ่งใหญ่ตระการตาค่ะ
ประเพณีแห่ต้นดอกไม้ของชาวตำบลแสงพาอำเภอนาแห้วจังหวัดเลยเมื่อคืนนี้บรรยากาศคึกคักเลยทีเดียวค่ะ
ซึ่งชาวบ้านนำต้นดอกไม้ที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในประเทศไทย แห่รอบอุโบสถที่วัดศรีโพชัย เพื่อถวายเป็นพุทธบูชาในช่วงเทศกาลสงกรานต์ค่ะ
ส่วนผู้ชายนั้นนะคะที่แบกหามต้นไม้ ขออภัยค่ะที่แบกหามต้นดอกไม้แห่รอบอุโบสถจะโยกย้ายไปตามจังหวะเพลงอย่างสนุกสนาน
และเชื่อว่าหากใครได้แบกหามต้นดอกไม้ ขณะแห่รอบอุโบสถนั้นก็จะได้บุญกุศลอย่างยิ่งค่ะ
ผมติดตามทางโซเชียลอะครับผมแล้วก็มีที่นิยมกันเยอะก็เห็นว่าได้ข่าวว่าที่นี่สวยก็เลยมาอยากจะมาลองดูอะครับผม
สวยมากครับติดใจมากเลยครับผมเพิ่งเคยมาครั้งแรกครับผม
ซึ่งตามประเพณีไทยโบราณแล้วนะคะ หลังจากคืนแห่ต้นดอกไม้ เช้าวันรุ่งขึ้นค่ะ
ชาวบ้านก็จะร่วมกันสืบสานประเพณีดั้งเดิมของท้องถิ่น นั่นก็คือประเพณีต้นก้อนค่ะ
โดยชาวบ้านนั้นจะมารวมตัวกันที่บ้านเจ้าภาพ เพื่อเตรียมตั้งต้นก้อน พร้อมนำเครื่องอัฐบริขารต่างๆ
ไม่ว่าจะเป็นยาสูบ อาหารแห้ง ข้าวสาร รวมไปถึงข้าวของเครื่องใช้ใส่ไปที่ต้นก้อน
ก่อนที่จะนำไปทำบุญถวายพระสงฆ์ที่วัดในช่วงเช้าวันต่อไปค่ะ
ครับก็อยาก อยากให้สืบทอดให้ลูกลูกหลานครับได้ได้ นำไป ต่อต่อกันไปครับ
อันนี้ถ้าเราไม่ทำไว้ก็เดี๋ยวมันจะหมดครับ เพราะว่าจะได้ร่วมกันแล้วก็ ถ้าหมดไปก็เดี๋ยว จะไม่มีประเพณีต่อครับ
นอกจากนี้นะคะ ชาวบ้านยังได้ร่วมแรงร่วมใจกันถักทุงค่ะ ด้วยฝ้ายเพื่อนำไปติดตั้งที่วัดศรีโพชัย
โดยชาวบ้านเชื่อกันนะคะว่าในวันพรุ่งนี้ซึ่งเป็นวันเข้าสู่ศักราชใหม่ของไทยโบราณ ต้องนำทุงไปติดตั้งที่วัด เพื่อให้ทุงนั้นโบกสะบัดเป็นการแสดงสัญลักษณ์เฉลิมฉลองในวันขึ้นปีใหม่ไทยค่ะ
ขณะเดียวกันนะคะ กรมการศาสนากระทรวงวัฒนธรรมได้ร่วมกับวัดชุมชน ชาวบ้านในพื้นที่ ส่งเสริมกิจกรรมชุมชนคุณธรรม พลังบวร บ้านวัด โรงเรียน นำวิถีไทยวิถีธรรม ภายใต้แนวคิดสงกรานต์ในวัด รู้รักวัฒนธรรมสืบสานประเพณีไทยค่ะ
ค่ะ จุดที่ดิฉันยืนอยู่ตรงนี้นะคะ เป็นจุดชายแดนไทยลาวบ้านเหมืองแพร่ค่ะ ทุกเทศกาลสงกรานต์นะคะ นักท่องเที่ยวและพี่น้องชาวไทยลาวก็จะไปมาหาสู่กันเยี่ยมเยียนกันในเทศกาลสงกรานต์นะคะ ส่วนเด็กๆค่ะ ก็จะลงเล่นน้ำสาดน้ำกันในแม่น้ำเหือง ซึ่งเป็นแม่น้ำกั้นเขตชายแดนไทยลาวกันอย่างสนุกสนานค่ะ พัชรวรินทร์ พัชรประภานันท์ ข่าวไทยรัฐทีวี รายงานจากอำเภอ